ไหนก็อยู่ที่ชนบุรีแล้วเอาอีกสักเรื่องกันแล้วกันนะครับ
คราวนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งฮะ
ก็คาดว่าน่าจะมีคนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาแถวหน้าปั๊ม
แล้วอาจจะลืมอาจจะลืมรูดซิปกระเป๋าอะไรพวกนี้
แบงค์พันธุ์หล่นเต็มเลย โอ้ คนก็มาเก็บกันเยอะนะ
ค่ะอ่าที่ชาวบ้านเขาเห็นเนี่ยแล้วก็มีคนหนึ่ง
คนนี้ไม่ได้ว่าเก็บแล้วเอาไปเป็นของตัวเองนะครับ
คนนี้เป็น พลเมืองดีนะครับเป็นผู้จัดการปั๊มน้ำมันนะครับ
ที่เขาก็เห็นเหตุการณ์เหมือนกันนะครับก็ไปช่วยเก็บเพื่อตามหาเจ้าของนะ
แต่ก็ได้ไม่ครบหรอกเพราะว่ามีบางคนเขาก็เอาไปเลยก็มี
คือภาพพอไปเก็บแล้วเนี่ยมันหลุดจากกล้องวงจรปิดไปพอดีนะครับ
ท่านผู้ชมครับก็เลยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
นี่เป็นกล้องวงจรปิดหน้าปั๊มน้ำมันบนถนนสายสามสี่สี่
ในเขตเทศบาลเมืองบ้านบึงจังหวัดชนบุรี เป็นถนนขาเข้านะครับ
อยู่ในพื้นที่ที่จะเห็นว่าธนบัตรเนี่ยมันจะปลิวว่อนอยู่บนถนนอะ
แต่ภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ นางสอยดาวจันทราอายุสี่สิบปี
คือผู้จัดการส่วนหน้าลานปั๊มน้ำมันนะฮะบอกว่าเมื่อช่วงเช้า
กำลังให้บริการลูกค้าตามปกติเห็นวัตถุบางอย่างปลิวอยู่บนถนน
ในใจคิดว่าสงสัยจะเป็นเศษกระดาษนะ
ก็เดินไปดูใกล้ปรากฏว่าเป็นแบงค์พันธุ์นะครับ
ก็มีหลายใบระหว่างนั้นมีรถเห็นหลายคันเลยแล้วรถก็จอดนะครับ
จอดแล้วก็วิ่งไปไล่เก็บกันส่วนตัวเธอเนี่ยเก็บมาได้ สามพัน บาท
หลังจากนั้นก็ชูให้เพื่อนพนักงานในปั๊มเห็นเพื่อเป็นหลักฐานว่า
นี่เก็บได้สามใบนะแล้วเดี๋ยวจะรอตามหาเจ้าของ

จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่ไม่ใช่ทรัพย์สินของเราแล้วตกอยู่บนถนนแล้วไปเอาไปเนี่ยใช่ไหม
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นกลุ่มรถจักรยานยนต์ฮาเล่
ขี่กันมาหลายคัน แล้วก็เห็นเงินเนี่ยปลิวว่อนอยู่กลางถนนเลย
ไปไม่กี่นาทีก็เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่แน่ใจว่า
จะใช่คนที่ทำเงินหล่นไว้หรือเปล่า
แต่ว่าเขาก็มาลักษณะเหมือนกับมาตามหาสิ่งของบางอย่างอ่า
ไม่ได้มาร่วมเก็บแต่มาตามหาสิ่งของบางอย่าง
เงินที่หล่นเนี่ยไม่รู้ว่าใครเก็บไปบ้าง
และเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ว่านางเฮียงเนี่ยบอกว่า
เห็นเนี่ยหลายใบถ้าเป็นใบละพันหมดเลยนะ
เชื่อว่าไม่ต่ำกว่าแสนต้องเป็นแสน

หนาเหมือนกันนะตรงเนี้ยบินเต็มถนนหนา
ตอนนี้ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของเงินอาจจะถ้าเป็นผู้ที่ขี่จักรยานยนต์อย่างนี้นะ
ก็อาจจะลืมปิดกระเป๋าหรือว่าปิดไม่สนิทเงินมันก็หล่นแล้วก็ปลิวออกไป
กระจายเต็มถนนนะครับถ้าใครคิดว่าเป็นเจ้าของเงินนะครับ
ซึ่งเชื่อว่าท่านต้องจำได้อยู่แล้วแหละว่าท่านผ่านตรงนี้
แบบไหนอะไรยังไงเพราะว่าเงินท่านเนี่ยไม่ครบแน่
มันอยู่ไม่ครบแน่แต่มีบางส่วนที่เขาเก็บไว้ได้ ค่ะ
เห็นของใครตกอย่าไปเก็บของเขานะผิดกฎหมายนะคะ